วันนี้กรุงเทพมหานครใช้โดรนขึ้นบินเพื่อพ่นละอองน้ำในพื้นที่ หก พื้นที่ด้วยกันนะครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกินข้ามมาตรฐาน
แล้วก็เตรียมที่จะใช้เครื่องบินสี่สิบเจ็ดลำนะครับ
ในการที่จะขึ้นบินโปรยน้ำเพื่อแก้ไขปัญหานี้ด้วย

ตลอดทั้งวันกรุงเทพมหานครนำโดรนการเกษตรห้าลำขึ้นบินพ่นละอองน้ำหกพื้นที่
คือบริเวณลานคนเมือง วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวนจตุจักรบริเวณห้าแยกลาดพร้าว สวนลุมพินีบริเวณอนุสาวรีย์ลหก
ถนนพระรามสี่ และสะพานพระรามเก้าฝั่งพระนครเขตบางคอแหลม
ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า จะสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่
เพราะโดรนแต่ละลำสามารถบรรทุกน้ำได้เพียงสิบลิตร
และขึ้นบินได้ครั้งละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น
เราจะบรรจุน้ำได้ลำละสิบลิตรนะครับ
มันก็ใช้อยู่ประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีครับน้ำกับแบตมันจะหมด
เราก็จะลงมาเปลี่ยนพร้อมกันนะครับ
แล้วความระยะนี้จะอยู่ความปลอดภัยก็ประมาณสามร้อยเมตรถึงสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรก็ประมาณนี้ครับ
คือเราเน้นความปลอดภัยของเครื่องครับ
รัศมีการบินของเครื่องนะครับมันก็จะอยู่ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับคือเราเน้นความปลอดภัย
หมายหลักของการขึ้นบินโดรนจะเน้นพื้นที่ที่มีการก่อสร้างแนวรถไฟฟ้า
และจุดที่มีการตรวจพบค่าฝุ่นละอองในอากาศเกินค่ามาตรฐาน
เพราะเชื่อว่าวิธีนี้จะสามารถลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กได้
ที่เราจะเอามาใช้ก็คือการใช้โดรนนะครับ ตามแนววิกฤตก็คือแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้าถนนพหลโยธิน ทั้งทั้งเส้นนะครับ
แล้วก็บางส่วนของถนนรามอินทราที่ก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าเช่นกัน
ก็คิดว่าถ้าหากวันนี้ผลการดำเนินการของโดรนเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างนี้
เราก็จะดำเนินการต่อ โดยใช้แนววิกฤตอย่างนี้นะครับ เพื่อให้โดรนเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ พ่นละออง
เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์การนำโดรนมาแก้ไขปัญหาฝุ่นผู้ว่ากรุงเทพมหานครถึงกับพูดว่า
ยังดีกว่าไม่ทำอะไร และประกาศเปิดเวทีให้ผู้รู้มาร่วมเสนอแนะวิธีการแก้ไขปัญหา
เมื่อช่วงบ่ายสองที่ผ่านมา โดยมีข้อเสนอที่น่าสนใจจากผู้บริหารโรงเรียนการบินเอกชน
ซึ่งจะใช้เครื่องบินฝึกหัดที่สหรัฐอเมริกาใช้ในการพ่นสารเคมีการเกษตร มาพ่นน้ำจำนวน สี่สิบเจ็ด ลำ
เพราะเชื่อว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าในการดึงฝุ่นในอากาศลงสู่พื้นดิน
อันนี้มันจะทำให้ปริมาณฝุ่นมันหายไปในแม่น้ำได้มากที่สุด
ตร สามสิบ ตารางเมตรเนี่ยในเมื่อเรามีเครื่องบินแล้วเครื่องบินเราเยอะแล้วเราต้องฝึกบินกันอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมเราไม่ใช้ประโยชน์จากเครื่องบินให้มันได้มากกว่าการฉีดสเปรย์บนตึก
ก็เลยเริ่มมาวางแผนกันว่าจะออกแบบเครื่องบินที่จะสเปรย์ตัวเองออกมาเนี่ย
ด้วยความกว้างของปีกประมาณสิบเมตรเนี่ยแล้วบินเกาะหมู่กันไป
ถ้าบินเกาะหมู่ได้ถึงยี่สิบลำจริงแล้วก็รักษาระยะห่างให้เท่ากันเนี่ย
ถ้าเราสเปรย์ได้จริงความกว้างหนึ่งกิโลแล้วขนน้ำขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร
มันก็จะสเปรย์ไปได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะครับในเวลา สามสิบ นาที
คาดว่าในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้จะสามารถนำเครื่องบินประมาณ สิบ ลำ
ขึ้นบินพ่นน้ำได้เป็นเที่ยวแรกที่บริเวณถนนพระรามสองจังหวัดสมุทรสาคร
โดยในวันพรุ่งนี้จะมีการวางแผนร่วมกันระหว่างกรุงเทพมหานคร โรงเรียนการบินกรุงเทพ
และนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อที่จะติดตั้งอุปกรณ์ก่อนขึ้นบิน
แล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีซึ่งโรงเรียนการบิน เขามี เครื่องบินอยู่ สี่สิบเจ็ด ลำ
มีสี่สิบเจ็ดลำแล้วก็เขายินดีที่จะช่วย
เดี๋ยวผมกำลังให้ ท่านเลขาเกียงพลทำหนังสือถึงสำนักงานการบิน

เพื่อขออนุญาตบิน เขาจะใช้เวลาประกอบพรุ่งนี้หนึ่งวัน
เขาจะบินขึ้นทีละประมาณสิบตัวขึ้นไป
บินคู่ขนานกันไปเลย
เป็นเป็นเป็นฝูงบิน ขนานกันไปทั้ง
แล้วก็ เขาจะพ่นได้ในรัศมีประมาณหนึ่งกิโล
แล้วก็ความยาวหกสิบกิโล
อาจจะให้เลยไปถึงสมุทรสาครเลย
หากเครื่องบินสิบลำที่ขึ้นทดลองบินเที่ยวแรก
สามารถลดปัญหาฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานได้
จะมีการนำเครื่องบิน สี่สิบเจ็ด ลำมาสนับสนุนปฏิบัติการนี้อย่างเต็มกำลัง
โดยคาดว่าจะขึ้นบินเพียงประมาณ ยี่สิบห้า เที่ยว
ก็จะครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้งหมด
จตุรวิทย์สวนเรืองถ่ายภาพ
ปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน